มีเรื่องที่จะมาเตือนทุกวัดเลยนะฮะ

สองสามีภรรยาสุดแสบเลย

แต่นี่ไปหลอกเอาเงินจากพระเลยนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพของสองสามีภรรยา

ที่วัดนาปราบจังหวัดลำปางนะครับ
ท่านพระครูโสพลจริยานุวัฒน์

แล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจด้วย

เมื่อช่วงบ่ายของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา

จำหมวดอักษรกับจังหวัดไม่ได้นะฮะ

แล้วก็บอกกับลูกศิษย์วัดว่าเนี่ยเป็นตำรวจ

ผู้ชายนี่ก็ตัดผมเกลียนมาเลย
แต่งตัวแบบดูคล้ายตำรวจเลย

ผู้หญิงรูปร่างขาวท้วม
แต่งตัวดีย้อมผมสีทอง
นั่งอยู่หลบมุมกล้อง
วงจรปิดอยู่ใกล้ใกล้ทีวีนะฮะ

ทำทีนำน้ำส้มมาถวาย

ชวนคุยคุยไปสักพักนึง

ต้องไปรับเบี้ยเลี้ยงที่นั่นที่จังหวัดชายแดนใต้
นี่ต้องรีบไปซื้อตัวเครื่องบินด้วยจะต้องเดินทาง
แต่เงินไม่พอฮะท่านเจ้าวาดขอยืมเงินเจ้าวาดสักหมื่นหนึ่งก่อนได้ไหม
เดี๋ยวสามกันยายนผมจะรีบกลับนำมาใช้เลยนะฮะได้เบี้ยเลี้ยงมา
ด้วยความเมตตาฮะท่านเจ้าวาดก็เลยให้เงินไป
คิดว่าเป็นตำรวจจริงนะ ท่านก็ไม่ได้ขอชื่อไม่ได้ขอเบอร์โทรอะไรด้วยนะครับ
หลังจากนั้นชายหญิงคนนี้ก็ออกไปจากวัด
แล้วท่านเจ้าวาดท่านก็ทราบข่าวจากเพื่อนพระด้วยกันว่า
ให้ระวังมิจฉาชีพนะจะมาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วมาหลอกยืมเงินที่วัด
ก่อนหน้านี้มีวัดเกือบสิบวัดเคยโดนแบบนี้แล้ว
ในพื้นที่อำเภอแม่ทะแล้วก็วัดต่างในจังหวัดลำปาง
เขาก็ส่งเตือนภัยกันทางไลน์ของท่านเจ้าคณะอำเภอแม่ทะ
ก็ไม่มีวัดไหนให้ยืมแต่ท่านเจ้าวาดวัดนาปราบบังเอิญท่านยังไม่ทราบข่าวค่ะ

พอมีการแจ้งความแล้วนะคะตำรวจสภ.ศพปรากเขาก็จะตรวจสอบนะคะ ครับ
ก็มีรถเก๋งตรงกับที่รับแจ้งไว้อะค่ะ
ไปผ่านจุดตรวจสพเถินมุ่งหน้าไปทางอำเภอแม่พริก
แล้วก็ในรถนั่งกันสองคนชายหญิงเหมือนกัน
แล้วก็เนี่ยค่ะอ้างตัวกับตำรวจประจำด่านตรวจด้วยว่าตัวเองเป็นทหาร

บอกพระว่าเป็นตำรวจบอกตรงด่านว่าตัวเองเป็นทหาร
เนี่ยแสบไหมล่ะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปปฏิบัติราชการนะผมเป็นทหารนะ
แล้วก็รีบขับรถไปจากด่านตรวจแบบเร็วเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็วิทยุสกัดจับแต่ไม่ทันไร้วี่แวว
ก็เลยคาดว่าคนร้ายกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่หลอกลวงพระตามวัดต่างในพื้นที่เชียงราย
พยาวแล้วก็ล่าสุดมาที่ลำปางคือตระเวนไปหลายที่อะค่ะ
ทะเบียนรถก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าป้ายจริงหรือเปล่านะคะ
ก็จะพยายามเร่งตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ระวังไว้นะครับท่านที่พบเห็นเห็นเบาะแสชายหญิงคู่นี้นะครับ
อย่างที่ท่านเห็นในกล้องวงจรปิดก็ให้ข้อมูลตำรวจได้นะครับ

หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ ห้า สี่ สอง เก้า หก สอง ห้า หนึ่ง นะฮะโทรไปได้ตลอดเวลาเลย นะคะ